ลงโทษไม่ไปทำแบบนี้อยู่บ่อยอยู่บ่อยกับหลายคนเหรอ?
คือลูกน้องคนอื่นโดนอย่างคุณสิริวัตรไหมคะ?

คำว่าโดนแปลว่าอะไรคะวิธีการน่ะเหรอ วิธีการ

โดนสั่งให้ให้วิดพื้นให้ม้วนหน้าให้ กิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า

ก็มีมีเหยียบหลังเพื่อน

เอาเท้าเนี่ย ครับเหยียบไปบนหลังเพื่อนผมอ๋อค่ะ
ค่ะแต่ทีนี้มันอย่างที่บอกสองทางแยกนะคะ
พอบอกว่าเคยเนี่ยอีกแบบหนึ่งก็คือว่ามีข่าวมาว่าเวลาคุณสมศักดิ์
ลงโทษผู้ใต้บังคับบัญชาก็จะค่อนข้างจะรุนแรง

อารมณ์แกขึ้นขึ้นแบบสุดเลยเวลา

คือท่านเป็นคนโมโหง่ายเหรอ?

ป่าคือพูดแบบพูดดูดีครับแต่เวลาเขาโมโหเขาก็คือก็ไม่สนครับ
แต่ทีนี้คือตามข่าวที่ออกมาคุณสิริวัตรถ้าเราดูในคลิปตามไปด้วยเนี่ยนะคะ
คือเขาก็บอกว่าสาเหตุที่เขาต้องลงโทษคุณสิริวัตรก็เพราะว่า ไม่ทำความเคารพ ผู้บังคับบัญชา
จริงหรือเปล่าคะ คือ ไม่ทำความเคารพผู้บังคับบัญชาท่านหนึ่งครับ
อันนี้คือช็อตหนึ่งนะคะช็อตหนึ่งที่แบบ เกินไปหรือเปล่านะ
ใช้กลวยนะคะ อ่านี่ ใช่ฮะ
อันนี้คือเหตุผลของคุณสมศักดิ์ ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยตอนที่เข้าไปก่อนที่โทษนะคะก่อนจะใช้กลวยก่อนจะใช้มือตบเข้าที่บ้องหูเนี่ย
ได้มีการพูดคุยยังไงคะบทสนทนาเป็นแบบไหนคะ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

คือหมายถึงผู้บังคับผู้บังคับบัญชาท่านหนึ่งซึ่งอีกคนนึงครับที่เดินผ่านจากผมไป
และผมไม่ได้ทำความเคารพของท่านครับ คือไม่ไม่เกี่ยวกับหัวหน้านะ ค่ะ

ก็เลยเรียกมาให้สั่งให้ผมวิดพื้นก่อน
ครับ ก็ไม่มีก็ ซึ่งตอนสั่งให้วิดพื้นไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ก็วิดพื้นอยู่ ทำก็ทำอยู่ครับแล้วเขาก็เรียกเรียกให้ผม วิดพื้น
เดี๋ยวมันจะมีภาพที่ว่าจังหวะให้ผมเรียกให้ออกมาผมก็เดินออกมา อ่า
คือเขาเขาบอกว่าให้มาทำใกล้ๆมือเขาเขาว่าอย่างนี้ครับ
พูดว่ามึงมาทำใกล้ๆมือกูนี่
อันนี้คือตั้งแต่นี่นะอันนี้คือตอนที่เรียกใช่ไหมคะ

ตอนนั้นวิทพื้นจบตามจำนวนครั้ง
ไม่ถึงครับยังไม่ถึงยังไม่ครบครับ

ตอนที่เดินออกมานี่พอจะนึกออกไหมคะจะโดนอะไรบ้าง

คือคิดว่าน่าจะ น่าจะให้น่าจะพอแล้วคือว่าให้ผมพอแล้วอะไรเงี้ย อ่าอ่า

ก็เลยมาเดินมาหาแบบปกติฮะ
คุณสิริวัตรมีชักสีหน้าท่าทางฟึดฟัดหรือเปล่า

เพิ่งจะสามเดือนอ๋อค่ะค่ะ
ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ย
เราเอาเรื่องไปแจ้งใครคุณสิริวัตร
คือพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็คือ
ไปหาหมอไปหาพบแพทย์ก่อนครับ อืม
แจ้งความเพื่อแบบ แค่สิทธิ์ของผมว่าทำร้ายร่างกายผม
ตอนอยู่ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมาสามเดือนนี้
โดนลงโทษไปกี่ครั้งคะตัวคุณสิริวัตร
แทบทุกวันครับแทบทุกวัน
แล้วคนอื่นโดนบ้างไหมคะ คนอื่นโดนบ้างประปรายครับ
มีใครเคยโดนขนาดนี้ไหมคะเคยคุยกับเพื่อนๆไหมมีใครเคยโดนขนาดที่คุณศิริวัฒน์โดนไหมคะ

ทีนี้พอเกิดจากเหตุการณ์ในคลิปปุ๊บไปหาหมอหมอบอกว่าแก้หูทะลุ

ลุ คือเราก็คงจะเชื่อมโยงได้ว่ามาจากเหตุการณ์นี้แน่
ใช่ครับเพราะรู้สึกปวดแล้วถึงได้ไปหาหมอ

ก็คือหลังจากนั้นก็คือ ทางทาง สนทางอันนี้ก็คือต้องการ แจ้งเขาครับว่า
มีคลิปมีมีกล้องวงจรปิดติดอยู่

เพราะผมกะว่าถ้ายังไงถ้าสู้แค่แบบว่า
ถ้าไม่มีภาพผม ผมไม่น่าจะชนะครับ

เพราะเขาหัวหน้าสมศักดิ์เขาพูดเคยพูดอยู่ว่า

คือผมมันผู้ใต้คับชาระดับล่างๆอะฮะ อืม

ก็เลยต้องไปเอา กล้องวงจรคลิปจากกล้องวงจรปิดมา
ค่ะคือตอนแรกยังไม่ได้ไปเอาไว้ตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ

ก็เลยพาดมาถึงคุณสายชนเพราะเรื่องคลิปนี่แหละ
ตามข่าวคือคนที่ไปเอาคลิปเนี่ยไม่ใช่คุณสิริวัตรไปเอง

ก็ช่วงนั้นเขาไปแจ้งแจ้งความ
แล้วนี่ก็เลยโทรไปขอคนที่คุมเครื่อง
ว่าขอภาพจากกล้องหน่อยว่าจะเอาไปแจ้งความดำเนินคดี

เขาก็ให้มาเราก็เอาไปให้เอาไปให้มดที่สอนอแล้วเราก็กลับสารกลาง
เพราะนายประหลัดจังหวัดเรียกประชุม

ตอนคำสั่งย้ายที่ออกมาเนี่ยออกมาออกมาพร้อมกันเลยสามคนหรือเปล่าคะหรือว่า

ไม่ไม่มีสอบนะครับ
คำสั่งย้ายเป็นคำสั่งของใครคะ

ทีนี้ทั้งเดี๋ยวนะคะคือคุณศิริวัตรกับคุณสมศักดิ์ทำงานด้วยกันแน่

ที่ที่เราว่าอยู่คือที่ไหนคะที่ทำการ
ที่ จังหวัด ศาลากลางที่ ศาลากลางจังหวัดศาลากลางจังหวัด ศาลา กลาง

อันนี้อาจจะติดใจนิดหน่อยให้ฉันเกี่ยวอะไรด้วยนะคะ
แต่นึกว่าจบตอนแรกเพราะว่าก็ย้ายทั้งคู่
แต่มันมีระลอกที่สองก็คือว่าไปสงสัยว่าทำไมคุณสายชนโดนย้ายด้วย

คุณสายชนตอนนั้นสงสัยไหมตอนคำสั่งออกมา

ได้ถามไหมล่ะคะเออแบบทำไมย้ายหนู

คือไม่ได้ถามอะไรคือคิดไว้แล้วคือยังไงเดี๋ยวก็ต้องโดนย้าย

เพราะเราไปเอาข้อมูลคลิปของเขาออกมาโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเขา
ยังไงมันก็คือต้องผิดผิดอยู่แล้ว
ตามข่าวเนี่ยบอกว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้คุณสายชนโดนย้าย
คือเล่าขั้นตอนให้ฟังหน่อยว่าคือไปทำอีท่าไหนได้คลิปตัวเหตุการณ์มาคะ

คือช่วงเกิดเหตุวันแรกเราโทรไปหาสำนักงานจังหวัดก่อน
คนที่คุมเครื่อง โทรคุยกับเขาว่าเออเราจะขอภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ ค่ะ
เพื่อจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับหัวหน้าป้องกัน
เขารู้ไหมว่ามันเป็นเรื่องอะไรรูปภาพที่เราไปขอ เขารู้

แล้วเรากับ เขารู้จักกันส่วนตัวไหม เราก็

เราขอภาพจากกล้องตัวนี้หน่อยนะเวลานี้อะไรอย่างนี้
แล้วคนที่ทำเรื่องกล้องวงจรปิดไม่ถามข้อมูล

เขาสงสาร พวกสงสารพวก ผมครับ ใช่ อ๋อ

ก็รู้จักกันเหมือนกับ คนทำงานอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ ครับครับ
ซึ่งจริงแล้วตามระเบียบน่ะมันต้องมีลายเซ็นหัวหน้างานหรืออะไรยังไง
ต้องมีหนังสือขอถ้าเราทำหนังสือไปยังไงไง
เราก็ไม่ได้อยู่ดี ใช่ครับก็คิดอยู่แล้วว่า
มันไม่มีทางครับถ้าเกิด ว่าเราจะไปขอทำเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ยครับ ใช่
เขาก็ไม่มีทางจะให้มาได้แน่นอน คือกลัวไม่ได้ภาพอะครับ
ใช่เพราะมันไม่มีพยานหลักฐานอะไรอะอืมก็คือก็เลยเอาเนี่ย
ความสามารถที่รู้จักกันใช่ไหมคะระหว่างระหว่างที่เกิดเหตุ
ขอย้อนกลับไปตอนที่เกิดเหตุถ้าไม่ใช้กล้องวงจรปิด
ตรงนั้นก็มีคนอยู่นะคุณสิริวัตร ก็มีคนมีคนเห็นเหตุการณ์ตอนที่โดนไหมคะ มี
มีครับแต่ว่าก็เขาก็ไม่ไม่อยากยุ่งครับ
คือเขาทำอะไรไม่ได้ครับเป็นผู้ใต้บังคับชาด้วยกันครับ
พี่เขาก็ให้กำลังใจอยู่ครับแต่ว่าเขาช่วยไม่ได้จริง
ทีนี้พอเรื่องของการสั่งย้ายเนี่ยนะคะข้อสังเกตมันก็มีด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคือตามข่าวแล้วเนี่ย คุณสมศักดิ์แย้มพันนุ้ยเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นป้องกันของสมุทรสาครเนี่ยคือย้าย
แต่ว่ายังอยู่ในพื้นที่เดิม ใช่ครับรั้วเดียวกันกับสารกลางครับ
อ่าคืออยู่ในพื้นที่เดิมเลย แต่คำสั่งนั้นเป็นย้ายจริง ใช่ ย้าย
นะคะแต่ของคุณศิริวัตรไปบ้านแพ้ว คุณสายชนไปกระทุ่มแบน ไปบ้านแพ้วครับ
นะคะซึ่งนี่เป็นคำถามอยู่ภายในการย้ายนะคะ
และก็นี่ก็เป็นระลอกสองที่เขาต้องออกสื่อแล้วก็ต้องมีการพิสูจน์กันนะคะ
ตกลงแล้วเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรมพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เดี๋ยวจะพยายามนะคะคุณสมศักดิ์ผู้ว่าประหลัด
ตกลงเราจะได้คุยกับใครบ้างเพราะว่าในข่าวต้องพาดพิงถึงทั้งสามท่านนี้นะคะ

คุณผู้ชมคะเราอยู่กับกรณีของการเกิดคลิปขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
แล้วก็เป็นที่มาของข่าวตอนแรกข่าวก็ไม่ไม่น่าจะมากขนาดนี้นะคะ

ก็มีคำสั่งย้ายทั้งคู่และที่เป็นคู่กรณีกัน
แต่ว่าคำถามเกิดขึ้นในคำสั่งย้ายด้วยนะคะ
คือไม่ได้มีลายเซ็นใครขอเอกสารใดทั้งสิ้นไปเอาคลิปมาจริง
แต่ให้เหตุผลทั้งคู่บอกว่าคือถ้าขอก็คาดว่าไม่ได้นะคะ
ในขณะที่ถ้าจะเป็นพยานบุคคลนะคะในพื้นที่
ก็ดูแล้วเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งสิ้นนะ

ในขณะที่ภายในการย้ายนั้นก็มีการตั้งข้อสังเกตซ้ำเข้าไปนะคะ
ว่าเอ๊ะทำไมคุณสมศักดิ์นะคะที่โทษนะคะที่ตบเข้าไป
ใช้ทั้งกลวยใช้ทั้งมือตบเข้าไปที่บ้องหูคุณสิริวัฒน์เนี่ยถูกย้าย
แต่ว่าอยู่ในพื้นที่เดียวกันอยู่ในพื้นที่เดิมนะคะคือรั้วเดิมเลยใช่ไหมคะครับรถ เดิมครับ รั้วเดิมค่ะ
รั้วเดิมเลยแต่ว่าคุณสิริวัตรไปบ้านแพ้ว
ในขณะที่คุณสายชนไปกระทุ่มแบนซึ่งคุณสายชนให้สัมภาษณ์ไว้บอกว่าคือมีลูกอะ
ที่ห่วงคือห่วง เพราะว่าบ้านอยู่บ้านอยู่ในอำเภอเมือง แล้วต้องไปส่งลูก ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ส่งลูกตอนเช้าถ้าช่วงนี้ปิดเทอมก็คือต้องเอาไปที่ทำงานด้วย
จากบ้านไปถึงที่ทำงานที่กระทุ่มแบนคุณสายชนนั่งรถนานแค่ไหนคะ
นานอยู่ครับ ระยะทางมันไม่ไกลมากครับแต่ ว่า มันเป็นเส้นที่ว่ารถติดครับ รถนะ ชั่วโมงแต่ รถ

น่าจะถึงอะชั่วโมง ชั่วโมงกว่า

ตอนที่มีคำสั่งออกมาแล้วตัวคุณสมศักดิ์ เขาอยู่รั้วเดิมเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นมีทวงถามอะไรจากใครไหม คือว่าไป
สอบถามแล้วมันก็ไม่ได้ความกับหัวหน้าด้วยกันอะไรแบบว่าระดับไม่ใช่หัวหน้าสมศักดิ์นะครับ อ่าค่ะ
คือเขามองว่ามันมัน นายเขาสั่งมาแล้วอะว่าอย่างเงี้ย คือสั่งให้ผมย้ายไปแล้วก็คือก็ต้องไปตามนั้น อืม
แล้วคุยกันยังไงในหมู่เพื่อนที่ทำงานด้วยกันนะคะตอนนี้
เพื่อนก็บอกว่ามันไม่ยุติธรรมเลย ใช่ คนที่ถูกกระทำโดนย้ายไกลคนที่ไม่ถูกกระทำโดนย้ายอยู่ใกล้แค่เนี้ยนิดเดียว เอง อืม อืม
แต่ว่าคุณศิริวัฒน์บอกว่าเพิ่งมาทำงานใต้บังคับบัญชาคุณสมศักดิ์ในสามเดือนเอง

คือที่ตามเอางี้ค่ะคุณผู้ชมฉันต้องชี้แจงแบบนี้ก่อนนะคะ
เพราะว่าพาดพิงคุณสมศักดิ์เยอะเลยนะคะทั้งในข่าวแล้วก็ในคำสัมภาษณ์ดิฉันด้วยนะคะ
คือคุณสมศักดิ์เนี่ย ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์กับทางรายการเรานะคะ
บอกว่าเรื่องก็จบแล้วที่คุณสมศักดิ์ไปอยู่ที่ผู้ว่า
เราก็ติดต่อไปที่ผู้ว่าแมนรัฐนะคะซึ่งเลขาเป็นคนรับโทรศัพท์ให้ท่านนะคะ
แล้วก็เลขาก็บอกว่าให้คุยกับทางประหลัดจังหวัดไปเลย
เพราะว่าเป็นอาสาขึ้นตรงกับประหลัดนะคะ
ทีนี้เราก็โทรไปที่ประหลัดวิจักรค่ะประหลัดวิจักรก็บอกว่าอ๋อ
ก็ยื่นเรื่องของทั้งสองคนไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็รีบวางโทรศัพท์ไปนะคะ
ฉันขอใช้สิทธิ์พาดพิงต่อนะคะจำเป็นต้องพูดถึงท่านเหล่านี้นะคะ

ทีนี้ตอนนี้เรื่องที่เราร้องเนี่ยเราไปหน่วยงานไหนแล้วบ้างคะ
หรือไปแค่ตำรวจเรื่องคดีอย่างเดียว
ก็มีที่ ศูนย์ดำรงธรรม ของ ศูนย์ดำรงธรรมของที่ที่กรุงเทพอะครับ
ค่ะ ที่เขาอะไร
เรื่องร้องทุกข์เนี่ยนะ ใช่ใช่ คสชคสช

แล้วก็ศูนย์นำรงธรรมจังหวัดเราไปร้องแล้วแม่กับพี่สาว

แล้วตอนที่ไปแม่ไปพบ ผู้ใหญ่ใช่ไหม ใช่

คือว่าท่านผู้ว่าให้คำตอบว่ามันเป็นกระบวนการของ
ของเป็นระบบของ ของจังหวัดนะครับว่า อ่า
คืออัตราเขาอัตราจังหวัดอัตราอำเภอของบ้านแพ้วเนี่ย

ก็เลยเอาผมไปเสียบไว้
และกระทุ่มแบนมันว่างอยู่ก็เลยเอาปุ้มไปเสียบไว้

แบบว่าให้มันให้มันอัตรามันเต็มตามกรอบเฉย
แล้วได้ทวงถามตำแหน่งคุณสมศักดิ์ไหมคะว่าเอาแล้วทำไมเขาย้ายรั้วติดที่เดิมเลยอะ

คือท่านให้คำตอบว่าเขาตัดสินใจแล้วอะ
ก็คือว่าเขาทำตามระเบียบแล้วเขาตัดสินใจแล้วเนี่ย
ถึงคุณจะพาใครมาก็ผมก็พูดแบบเดิม
ท่านทราบไหมคะว่าเราไปแจ้งความ เป็นคดีทราบครับทราบ

ก็ไม่ได้พูดถึงครับไม่ได้ถามถึงว่าแล้วอะไรเป็นยังไงมั่งอะไรไม่ไม่พูดถึง
ท่านเห็นคลิปไหม ท่านได้ดูคลิปเองไหม
อันนี้ผมไม่ทราบผมว่าต้องเห็นนะครับยังไงก็ต้องเห็น
คือไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าหรือประหลัดจังหวัดเนี่ย

ท่านถามท่านถาม ด้วยบทสนทนาอื่นบ้างไหมว่าหูเป็นยังไงบ้างเรื่องมันเป็นยังไงมีเรื่องราวอะไรกันนอกเหนือจากที่เราไปถาม
ว่ากระบวนการเงี้ยมันแต่มันไม่เกี่ยวนะครับ ทำไม มันต้องมาย้ายตอนที่ว่าผมโดนกระทำอย่างเงี้ย อืม ค่ะ อืมอืม เอ่อตอนนี้ตำรวจยังต้องการหลักฐานอะไรอีกคะ คือทางตำรวจเกี่ยวกับเรื่อง อ๋อยังไม่ได้ติดต่อครับ คดีอะค่ะ อืม จนถึงตอนนี้นะคะ
ดิฉันต้องลองลองแย้งกลับบ้างนะคะว่าคุณศิริวัฒน์เพิ่งทำงานกับคุณสมศักดิ์

อย่างนี้ เรา เราก็บกพร่องเองหรือเปล่าคะ
คือมีบ้างครับมีบ้างที่บกพร่องครับ
มีบ้างที่ว่าก็เล็กน้อยก็ผมยาว หนวดยาวอะไรอย่างนี้ครับ

ดิฉันนึกว่าแบบไม่ขัดขืนคำสั่ง มาทำงานสายไหม ไม่ ครับผม

อ่ามีนะมีนะ มีต้องบอกมีเนาะ เออ ไม่ มีครับ มีต้องบอกมีครับ

สั่งให้ทำอะไรทำช้าหรือไม่ค่อยทำไหมเอาจริง
ไม่ครับ ผมเต็มใจทำทุกทุกครั้งแต่ผมจะไปเสียตรงไอ้เล็กๆน้อยๆเนี่ยครับ
แล้วทำไมไม่ทำความเคารพผู้บังคับบัญชาวันนั้น

คือไม่ทันครับไม่ทันได้มองครับ

คือเห็นแล้วครับแต่ว่าจังหวะพอจะทำ
คือผมหันซ้ายหันขวาอยู่ครับผม

ที่ทำคือต้องทำอะไรคะที่บอกว่าทำ

ก็เจอเสร็จก็เราก็ทำความสวัสดีครับ

ค่ะ อืมคุณสายชนเอาไงต่อคะ
สมมุติลูกเปิดเทอมทำไงถ้าคุณสายชนงั้น
ต้องไปกระทุ่มแบนแล้วคุณคุณสิริวัตร

ต้องส่งลูกก่อนนะคะแล้วต้องคือเข้างานสายอยู่แล้ว

สองโมงครึ่งต้องกลับแล้วเพราะต้องมารับลูก อ้าวแล้วมันจะไม่ขัดกับเวลาทำงานตัวเองเหรอคะ
ก็ใช่ไงมันถึงได้เป็นอย่างนี้ต้องแย้งมันไม่ยุติธรรม มีใครแนะนำทางกฎหมาย
หรือว่าการใช้สิทธิ์ของเราอะไรบ้างไหมคะ มีใครแนะนำว่าต้องไปหาใคร
หรือต้องคดีอย่างเดียวเลยหรือยังไงคะ คือ คือตอนนี้มีแค่ครอบครัวครับที่ว่า
ช่วยเหลือกันเพราะว่าภายนอกภายภายในผู้บังคับบัญชาท่านอื่นไม่มีใครเขา
พวกเพื่อนที่เป็นอสด้วยกัน เพื่อนเพื่อนเนี่ย เพื่อนอสด้วยกัน
ใช่ คอยช่วยเหลืออยู่คอยอะไรเงี้ยคอยแนะนำ มีผู้หลักผู้ใหญ่ลงมาแนะนำ
หรือยื่นมือให้ความช่วยเหลือบ้างยังคะ ไม่ ไม่มีอะ ถ้ายื่นมือให้ความช่วยเหลือไม่มีครับ
มีแต่ให้ยอมครับ ให้ยอมเถอะ หยุด ซะ ให้ยอมความให้ยอมหยุด คือไม่ให้ต่อแล้วให้หยุด
เหรอคะ เอ๊ะคุณสมศักดิ์นี่เป็นคนเก่าคนแก่ที่ทำงานที่นั่นหรือเปล่าคะ ใช่
เขาย้ายมาจากกระทรวง อืม ครับผม คือเขาอยู่ที่กระทรวงมาเนี่ย สิบ
ที่ที่หัวหน้าเป็นคนบอกผมเองนะว่าเขาอยู่มาสิบสี่ปีแล้ว
ผมคุมอสมาสิบสี่ปี ครับผมที่กระทรวง ครับผม อ่า ค่ะ
แล้วก็ไม่เคยได้ไปไหนก็คือเขาอยู่แต่กระทรวงสิบสี่ปีแต่พอย้ายมา
สมุทรสาครได้สามเดือนก็เอาอีก ครับผม อืม ดิฉันไม่รู้จะชี้ทางไหนให้เลยนะคะ
เพราะว่าดูเหมือนก็เหมือนจะมืดแปดด้านนะ อืม
ใช่ไหมคะในเรื่องของการร้องเรียนนะคะถ้าถามว่าใช้สิทธิ์หรือยังใช้แล้ว
นะคะแต่ถ้าถามว่ามีใครลงมาพูดจาอะไรด้วยยังยังไม่มี อืม
คือมันเป็นแนวทางคือเหมือนกับว่าเขาให้ยอมในที่นี้ครับ
คือมันไม่ถูกต้องครับ คือถ้า เออมาช่วยเหลือแบบว่า แล้ว
ให้ให้มันเห็นผลให้เขาออกนอกพื้นที่ไปก่อน หัวหน้าคนนี้
ซึ่งเขามีพฤติกรรมรุนแรงแบบนี้ให้ออกนอกพื้นที่ไปหรือว่าไปช่วยราชการเข้ากระทรวงเข้ากรมไป
ก่อนแต่นี่กลับกลายเป็นว่ายังให้เขาอยู่แต่กลับให้พวกผมไปแทน
ผมก็เมียไปแทนมันไม่ใช่ครับ แล้วสอดพวกเพื่อนๆจะลำบาก
เพราะเขา หมายหัวไว้ หมด แล้วค่ะ ใช่ครับเขา หมายหัวไว้หมดแล้ว ว่า หมาย หมายเรื่องอะไรคะ
ใครทำอะไรกับใครกับเขาไว้ให้รับผิดชอบตัวเอง
พวกเพื่อนที่คอยไปให้กำลังใจเราวันที่โรงพักอะค่ะ
เอาแต่เขาก็แค่ไปให้กำลังใจป่ะคะ นั่นแหละ ก็นั่นแหละค่ะ
ก็คือโดน ใช่แล้วตอนนี้อสผู้หญิงเมื่อก่อนจะอยู่สำนักงานจังหวัด อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
ใช่ไหมตอนนี้คือคำสั่งให้มาอยู่เวรเหมือนผู้ชายเลยค่ะ เหมือนแกล้งผมว่า
คือให้มาอยู่เว้นผู้ชายอยู่ไงผู้หญิงก็ต้องอยู่อย่างนั้น ซึ่งเมื่อก่อนไม่ใช่
ไม่ใช่ ผู้หญิงจะอยู่สำนักงานคอยทำเอกสาร เขาบอกว่า
ก็คือแบ่งลักษณะงานกันไป คือมีผู้หญิงชุดผู้หญิงไปด้วยครับ
ไปที่โรงพักเขาบอกว่าโทษนะครับเขาบอกมึงว่างกันนะใช่ไหม
ให้มันอยู่เวรซะคือว่าเขาว่าเขาไปช่วยเหลือไปดูแลไปให้กำลังใจผม
กับพวกผู้หญิงนะครับ ที่โรงพัก ก็เลยเขาเลยว่าให้ลงมาอยู่เวร
เพราะมันมันว่างไงมันว่างเพราะมันไปดูแลมันไปโรงพักได้ก็
มันมีเวลาว่างเยอะเขาว่าอย่างเงี้ย ขอโทษนะคะเรียนถามแบบนี้
เหมือนกลายเป็นว่าเราก็ทำให้คุณสายชนคุณศิริวัตรไม่รู้จะลำบากหรือเปล่านะ
มาออกสื่อกับเราเนี่ยนะคะคือ หลังจากนี้เตรียมเผื่อใจไว้ไหม
เผื่อแล้ว เผื่อแล้วค่ะ คือรู้ตัวแล้วครับว่า ยังไงก็รู้ตัวก็ คือ
เผื่อนี่คือคือเราอาจจะไปทำมาหากินอย่างอื่นเลยเหรอคะหรือยังไง
ใช่ใช่รู้ตัวแล้วคือต้อง เอาอย่างนี้เราถือว่าเราเรียนได้ถาม
คำถามที่อยากได้คำตอบทั้งหมดแล้วนะคะแล้วที่ฉันก็ต้องบอกไว้
แบบนี้นะคะคือเข้าข้างกันไม่ได้นะขอให้เข้ากระบวนการพิสูจน์นะคะ
ซึ่งก็อย่างที่บอกไว้นะคะคุณผู้ชมว่าเราได้ติดต่อทุกท่านแล้วนะคะ
ไล่เรียงลงมาทั้งผู้ว่าราชการนะคะประหลัดจังหวัดนะคะ
แม้กระทั่งตัวคุณสมศักดิ์ซึ่งเป็นคู่กรณีในคลิปเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ
คือสิ่งที่ตอนนี้สังคมตั้งคำถามก็คือว่าไม่มีปัญหาถ้าต้องได้รับการลงโทษ
จากการบกพร่องหรือใดก็แล้วแต่แต่สังคมตั้งคำถามตรงที่ว่า
เป็นธรรมหรือเปล่าแค่นั้นแหละค่ะเป็นธรรมหรือเปล่า
เป็นธรรมจริงใช่ไหมกับการตัดสินใจแบบนี้ของผู้ที่มีอำนาจนะคะ
แล้วก็เช่นเดียวกันถ้าฟังจากคำตอบก็คือว่าดิฉันโทษนะคะดิฉันสรุปแทน
คือเหมือนรู้ตัวว่าสู้ไม่ได้ แน่ๆแต่ใช้สิทธิ์ ใช้สิทธิ์ขอความเป็นธรรมนะคะ ครับ ครับ
คุณผู้ชมสิ่งนี้สังคมจะช่วยกันตัดสินต่อไปนะคะ
ไม่ใช่เพียงแต่กระบวนการในการพิสูจน์ความเป็นธรรมเท่านั้นนะคะ
หวังว่าเสียงที่เกิดขึ้นในรายการเราจะมีลูกต่อเนื่องนะคะ
ว่ามันควรจะออกมาเป็นแบบไหนขอให้ได้บทสรุปที่แค่เป็นธรรมเท่านั้นค่ะ
ไม่ต้องให้สองคนนี้ชนะก็ได้ค่ะขอแค่เป็นธรรมค่ะ
ที่เหลือดิฉันไม่มีส่วนแล้วนะคะเราให้ใช้วิธีอธิบาย
แล้วก็เสียดายที่อีกสามท่านไม่ได้ใช้เวทีนี้ในการอธิบายร่วมกันนะคะ
ขอบคุณทั้งสองท่านและหวังว่าจะจบอย่างที่ที่ควรจะเป็นและเป็นธรรมที่สุดขอบคุณค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป